มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ลักษณะก็จะคล้ายกันครับท่านผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับเมื่อช่วงสายนะฮะ
ก็มีผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสถูกฟันไม่ยั้งเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าหลังหนึ่งอยู่ในซอยหลังธนาคารกรุงศรียุธยา
ในพื้นที่ตะบนท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ในห้องยังมีกองเลือดอยู่เต็มพื้นเลยนะครับ
เลือดนี่สาดกระเด็นเต็มห้องเลยนะฮะ
ตั้งแต่หน้าทางเข้าห้องเข้าไปถึงห้องน้ำที่อยู่ข้างใน
หน้าห้องก็มีเลือดไหลนองเต็มไปหมดนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงชื่อนางวิยดา
อายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
ถูกมีดอิโต้ ฟันที่เข้าศีรษะ อ่าฟันเข้าที่ศีรษะสักสิบแผลนะฮะอ่า
บาดแผลนี่ชะกันนะฮะเลือดไหลเยอะมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสมองด้วย
ว่าอีโต้ที่ฟันเข้าไปเนี่ยจะถึงสมองหรือเปล่า
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านางอนงสิทธิ์ศักดิ์อายุ๓๒
ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ

ไปขึ้นรถสองแถวสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงศ์

ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็ติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณเก้ากิโลเมตร

คือพอนำตัวมาสอบปากคำพบว่าอาการ

คล้ายกับคนเมายาเสพติดก็ได้นะ
หรือว่าจะเกิดจากอะไรก็ไม่แน่ใจ
แต่ก็พยายามสอบถามได้ความว่า
นางอนงมาเช่าห้องอยู่ติดกับ

นางอนงไปถามนางวิยดา
เห็นรถจักรยานยนต์คันสีขาวของเขาไหม

ก็เดินเข้าไปในห้องของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
แล้วก็หยิบมีดอิโต้ยาวสิบห้านิ้ว

ฟันเข้าที่ศีรษะเขาแบบไม่ยั้งมือเลย

จนเขาซุดลงนอนกับพื้น

เอามีดที่ใช้ก่อเหตุติดตัวมาด้วย
ไปขึ้นสองแถวจะหลบหนี
แต่ตำรวจมาจับซะก่อนนะฮะ
ส่วนมีดอิโต้ที่จับได้เนี่ยนะ

ยังมีคราบเลือดแล้วก็เส้นผมของผู้บาดเจ็บติดอยู่เลยนะครับ
รถอะไรอะ แล้วถึงหายไปไหนอะ รถเครื่องค่ะคันที่เก้า หน่วยก็ไม่รู้ค่ะว่าใครลักไปไหน รถเครื่องซุ่นไปแล้วถึงกันนี้ก็ผีก็มานั่งหัวโลกนั่นหน่วยก็ไม่เข้าใจเตียนเราก็คือนั่งหัวหน่วยก็นั่งหัวกันกันเขาหาดูมันก็ชวนเดินชวนเดินเล่นพาย พอชวนเดินเล่นพายถึงที แล้วถึง

ตำรวจก็เอ๊ะเมาเหล้าเมายาเสพติดหรือมีอาการทางจิตประสาทอะไรยังไงกันแน่
เอาอย่างนี้สอบปากคำเสร็จตรวจปัสสาวะดีกว่า

จากการตรวจสอบประวัติมือมีดรายนี้ยังพบว่าเมื่อปี๕๕
เคยถูกจับในคดีฆ่าสามีตัวเองมาแล้วนะครับ

ปีห้าเจ็ดมีคดีทำร้ายร่างกายที่สพหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

แล้วก็มาอยู่ที่ห้องเช่าที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดนี่แหละใช้มีดอิโต้ไปฟันศีรษะเพื่อนบ้าน
ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นกับเสพยาเสพติดนะครับ
เท่าที่ถามเพื่อนบ้านที่อยู่แถวห้องเช่าด้วยกัน
ก็รู้แค่ชื่อว่าวิยดา
แล้วไม่ใช่คนในพื้นที่นครศรีธรรมราชด้วย
แต่ว่ามาทำงานที่นี่หลายปีแล้ว ก็เลยยังติดต่อญาติไม่ได้
ถ้าท่านคิดว่าเป็นญาติก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ